บัดรอบกรุงวันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินส้มตำ
แสนอร่อยแถวนนทบุรี

มะละกอสลัด โอ้ยเอาง่ายๆตำปลา เออ เมื่อกี้เห็นตำปลาค่ะ

ไม่ไม่ไม่ อันนี้ตำป่า

เป็นร้านลับแอบแซ่บ
แซ่บกันได้ที่ร้านเจ๊อ้อยส้มตำไก่ย่างตีสี่
ร้านอีสานริมทางอยู่แถวไหน
หน้าวัดหงทองปากเกร็ดนนทบุรี
ร้านเด็ดย่านนี้ใครก็รู้จัก

ส้มตำนี่นะป๊อกเนี่ยนะ

ยังมีอยู่เหรอ ยังมีอยู่ที่นี่ครับ

ไก่ปงไก่ปิ้งไก่ย่าง เท่าไหร่
ไม้ละสิบบาท โอ้ก็ถูก
บาทก็มีแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาด
แล้วปลาดุกอะปลาดุกมาตายที่นี่เป็นร้อยตัวฮะ
โอ๊ยใครอย่าพูดอย่างนั้นคนปล่อยเสียใจ
ปลาดุกเขาขายวันหนึ่งร้อยห้าสิบตัวต่ำ
โอ้โหย่างกันตะแกงไม่ว่างเลยค่ะ
อ่านไปก็น้ำลายสอไปงั้นไปกินกันเถอะ
เจ๊อ้อยส้มตำไก่ย่างตีสี่หน้าวัดหงทอง
ขาประชาสรรค์ซอยห้าสิบหกตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เขาบอกว่าร้านนี้นะ เปิดนะตีสี่นะ ยาวไปจนถึงห้าทุ่มนะ โอ้โฮ

ครับ

จริงหมายเลขโทรศัพท์ผมย้ำให้เลยกันเผื่อใครมองไม่เห็น
ใครดูทันก็ว่ากันไปดูไม่ทันก็จดตามที่ผมบอก นี่ ครับ อ่าเดี๋ยวไปดูย้อนหลังใน YouTube ได้ YouTube ไทยรัฐนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผม